ก่อนที่จะตัดตัวผู้เล่นเหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
ล่าสุดกวินธรรมสัจจานันทร์ก็ถอนตัวแล้ว
เพราะว่ายังไม่หายจากอาการบาดเจ็บนะคะ

กลับมาเข้าแคมป์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
แต่ว่ายังไม่สามารถลงฝึกซ้อมได้
เพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บบริเวณใต้เท้า

ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งเจ้าตองก็บอกนะคะว่าอาการบาดเจ็บตอนนี้ยังไม่หายสนิท
ก็ขอใช้เวลารักษาอาการให้หายก่อน
ซึ่งในกรณีนี้นะคะถ้าเป็นคนทั่วไป

แต่ในฐานะนักกีฬามันส่งผลให้กลับไปซ้อมแล้วก็เล่นไม่ได้
ก็เสียดายเหมือนกันนะคะที่พลาดโอกาสในการช่วยทีม
แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็จะคอยเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทุกคน
และก็เชื่อว่าทีมชาติไทยดีพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ค่ะ
ขณะที่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ทีมชาติไทยก็ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องแบบปิดนะคะ
โดยกุญซือมิลวานรายวัชค่ะก็เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ลงสนาม
เป็นการทำประตูของสุมัญญาปุริสายในช่วงต้นครึ่งแรกค่ะ
และรายชื่อ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายจะมีการประกาศในวันนี้นะคะ ตอน สิบ โมงค่ะ